เกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนนะคะ

เป็นรถอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถบรรทุกหกล้อ
เขาเสียหลักพุ่งข้ามเลนมานะคะ
แล้วก็ตกลงไปชนกับเสาไฟฟ้า

มีผู้บาดเจ็บติดอยู่ในรถหนึ่งคน
นี่เป็นสภาพของรถหกล้อที่พุ่งข้ามเลนไปนะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นภาพจากช่วงเวลาที่มันเกิดเหตุ

นะคะโดยเฉพาะวันหยุดยาวใครที่จะเดินทางขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ แล้วคนขับเนี่ยติดอยู่ในรถค่ะเจ้าหน้าที่ช่วยด้วยวิธีการทุบกระจกและนำตัวออกมานะคะตำรวจสภ.เมืองพิษณุโลกและกู้
ภัยมูลนิธิประสาทบุญสถาน เข้าไปตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนน
พิศนุโลกสุโขทัยฝั่งขาออก
พื้นที่ตำบลบ้านกร่างอำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะ
ในที่เกิดเหตุพบรถหกล้อบรรทุกสินค้ามาเต็มคันเลยค่ะ
พลิกตะแคงอัดอยู่กับเสาไฟฟ้าข้างทางท่ามกลางสายฝน

ในรถพบนายเดชาชัยยะอายุ ยี่สิบแปด ปีได้รับบาดเจ็บติดอยู่ในรถค่ะ กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ทุบกระจกด้านหน้าเอาตัวออกมาสภาพ
พเนี่ยปากแตก มีอาการปวดหลังรุนแรง เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพิษณุเวชนะคะ
สอบสวนนายนัทพงศ์ธรรมนุภาพอายุยี่สิบเจ็ดปี
คนขับรถบรรทุกคันที่เกิดเหตุทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุรับสินค้ามาจากบริษัทอยู่ในตัวเมืองพิศนุโลกค่ะ
และกำลังจะไปส่งที่จังหวัดสุโขทัย
โดยมีฝนตกลงมาตลอดเส้นทาง
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
จุดหนึ่งตรงบนถนนมันมีน้ำขังอยู่ค่ะ
ทำให้รถเสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง
ก่อนจะพลิกตะแคงและไปชนอัดติดกับเสาไฟฟ้าข้างทางนะคะ
คนขับรถ รวมถึงนายเดชาซึ่งเป็นพนักงานขนของ
ก็ได้รับบาดเจ็บแต่คนที่ติดอยู่ภายในรถคือนายเดชาก็คือพนักงาน
ขออภัยนะคะเป็นพนักงานขนของในรถส่วนคนขับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ใช้รถยกเคลื่อนย้ายรถบรรทุกคันที่เกิดเหตุ
เตรียมสอบปากคำพนักงานขนของที่ได้รับบาดเจ็บ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ